ถ่ายเท่าสดในช่วงเวลาบ่ายสองที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีการตัดคะแนนกันนะครับในโซนหัวตาราง
ชนะการท่าเรือที่ลุ้นแชมป์กับชนบุรีครับ
ตั้งใจว่าจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ถ้าต้องการรักษาเส้นทางการลุ้นแชมป์กับชนบุรี
แต่ว่าเป็นงานหนักครับเจอกันท่าเรือที่เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์เหมือนกัน
แล้วก็ท่าเรือนั้นยังไม่แพ้ใครในลีกทีมเดียวครับณขณะนี้
เจ้าบ้านก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับจาก ธีรนัยยาเขียวนะครับ สาม
จ่อ หนึ่งศูนย์ นาที ยี่สิบเก้า ช่วงครึ่งหลัง
แล้วก็สองส่วนนาทีสามสิบสาม จากโมฮัมหมัดอุสมามูซานะครับ
ยิงมุมแคบเข้าไปจากการจ่ายของวรุษหวังสมแอล
แต่กว่าจะได้ประตูลูกนี้ครับก็ต้องรอนะครับ
ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกม จากลูกยิงของอนุกูลมินิก็ไม่ทันนะครับ
เวลามันเหลือน้อยเกินครับประมาณสี่สิบเจ็ดวิครับทำอะไรไม่ได้
เก็บเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคะแนนขึ้นมาอยู่ที่สามชั่วคราว
ส่วนการท่าเรือแพ้เป็นนัดแรกของซีซั่นครับมี สี่สิบ แต้มเท่าเดิมตามหลังชลบุรี สาม คะแนน
แต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดโดยชมบุรีนั้นมีโปรแกรมลงแข่งพรุ่งนี้
เจอแคทเอฟซีเวลาสี่โมงเย็น ผลอีกสองคู่ที่เหลือนะครับ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นเอาชนะสิงห์สมุทรสาครไปสามต่อ
และบางกอกซิตี้เอาชนะมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปเจ็ดต่อ
ฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันบ้างนัดที่ สามสิบเอ็ด พัทยาเสมอกับราชบุรี สอง
การท่าเรือแพ้สุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อสอง ชัยนาธชนะเมืองทองสองต่อหนึ่ง
นครราชศรีมาเสมอกับพีทีประจวบ สามสาม ตัวทีมในกลุ่ม ลุ้นหนีตายนี่ฟอร์มดีกันหมดเลยนะครับ
แล้วก็บุรีรำครับเอาชนะโปรลิสเทโรสองต่อศูนย์โปรลิสเทโรก็สถานการณ์ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
เพราะว่าบุรีรำต้องการสามแต้มในเกมนี้เพื่อการเป็นแชมป์ไทยลีกอย่างเป็นทางการนะครับ